ที่จังหวัดเพชรบูรณ์มีเหตุการณ์ที่คนงานเขาก็เข้าไปในป่าเป็นภูเขา
ซึ่งทำเป็นไร่ข้าวโพดก็อาชีพคือไปหักข้าวโพด
ที่ไร่ข้าวโพดอยู่บ้านบนเขาไปเจอพ่อโดนยิงเลือดออกปากออกจมูก
สาเหตุยังไม่ทราบแต่คาดว่าน่าจะมีพรานป่า
ที่ออกไปล่าหมูป่าแล้วคิดว่าไอ้ตะคุ่มตะคุ่มนั้นเป็นหมูป่า
อีกแล้วอะ แต่มันไม่ใช่มันเป็นคนเขาไปทำงานหักข้าวโพดอยู่นะฮะ
เสียชีวิตเลยนะครับติดตามจากรายงานครับ
ไร่ข้าวโพดที่บ้านกกจันทร์อำเภอพุทธบาทอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
สถานที่คุ้นเคยที่นายพันธ์พรหมดีอายุ ห้าสิบเก้า ปี

เพื่อหารายได้เลี้ยงดูครอบครัวและภรรยาที่ป่วย
แต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเขากลับถูกกระสุนปริศนา
ยิงเข้าที่ด้านหลังศีรษะนับสิบแผล
ลูกชายที่นำข้าวนำน้ำมาส่งให้
เห็นขณะที่นายพันธุ์นอนหายใจรวยริน
เลือดออกปากออกหูจึงอุ้มพ่อขึ้นท้ายรถไถ
แต่พ่อสิ้นใจตายระหว่างทาง
รับว่าไม่รู้สาเหตุที่ทำให้พ่อของเขา

แต่ที่ผ่านมามักมีพวกนายพรานและชาวบ้าน

คิดว่าพ่อเป็นหมูป่าหรือเปล่าเลยเหนียวไกล
ตอนแรกผมก็ว่าเป็นลิง
ตอนแรกเขาว่าเป็นลิงเห็นแค่กองหู

เพราะลิงมันลงมากินข้าวโพดเขา

แสดงว่ามีผ่านขึ้นไปใช่ไหม

นี่ก็ไม่รู้ครับ แล้วหมูลงมา
มันมีคนไปยิงหมูยิงอันนี้ด้วย

ครับไม่รู้ว่าจะลอยปืนหรือลอยลิง

หันไปเจอก็เลือดออกปากออกหูแล้ว
นอนอยู่ผมก็เลยอุ้มวิ่งลงมา
พอมาถึงได้ครึ่งทาง
หมดลมหายใจผมก็ปั๊มปั๊มหายใจมา

นี่ก็ เสียแกเสียไปแล้ว
เมื่อตำรวจภูทรชนแดนเข้าตรวจสอบ

พบหมอนปืนลูกซองตกอยู่หนึ่งอัน

ก่อนเรียกพยานแวดล้อมเข้าให้ปากคำ

ตำรวจได้เรียกมาสอบปากคำด้วยเช่นกัน
ยืนยันว่าสามีของเธอและผู้เสียชีวิต
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
และยังเป็นเพื่อนร่วมงานกันอีกด้วย
แต่ยอมรับว่าสามีมักชอบออกไปยิงสัตว์ป่า
หากออกไปไหนมาไหนจะชอบพกปืนไปด้วย
เพราะถ้าเจอสัตว์จะได้ยิงเลยทันที
โดยหากความจริงปรากฏว่าสามีของเธอเป็นคนก่อเหตุ
ก็ยอมรับความจริงได้แต่ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
ขณะที่ลูกสาวของผู้ตายและญาติได้ไปทำพิธี
เรียกดวงวิญญาณของผู้ตายยังจุดเกิดเหตุตามความเชื่อ
โดยจะนำศพของพ่อของเธอไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด
หวังว่าตำรวจจะจับกลุ่มคนร้ายที่สังหารพ่อได้เร็ววันนี้
จิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน